ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เพราะเชื่อกันว่าดวงตาของเขาจะเป็นอัญมณีนะครับ
มีทั้งมรกฏบุษราคำทัพทิมรวมถึงอื่นอีกเยอะแยะมากมาย
ซึ่งแมวที่อยู่ในกรงนี้เนี่ยนะครับบอกเลยนะครับว่าราคาเนี่ยเป็นล้าน

เขาเชื่อกันว่าแมวตาเพชรนะฮะเป็นสัตว์มงคลที่ให้คุณกับเจ้าของ
แค่เลี้ยงเพียงตัวเดียวก็ให้โชคให้ลาบการงาน
เลี้ยงแล้วรวย แต่ว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้ฮะ อืม
มีแมวสองตัวเป็นสายพันธุ์ไทย พันธุ์ไทยแท้ๆเลยนะฮะ
ถูกต้องตามลักษณะโบราณเขาบอกว่าเลี้ยงแล้วให้คุณ
ที่สำคัญไปกว่านั้นนะฮะยังไม่พอนะฮะเขายังพาพี่สาวของมาร่วมหมู่กับเราด้วย
เพราะแมวของพี่สาวของเขานั้นนะครับเป็นแมวจรจัดที่เก็บมาเลี้ยง
โดยไม่รู้มาก่อนนะครับว่าเป็นแมวตาเพชร
จริงแล้วคุณพระดำรู้ไหมว่าแมวเหล่านี้เนี่ยนะบางตัวเนี่ย
ถ้าเกิดเสียชีวิตไปแล้วดวงตาของเขาเนี่ยนะฮะ
จะแข็งเป็นเหมือนหินเป็นเหมือนอัญมณี
เขาเรียกว่าเพชรตาแมวมีมูลค่าเป็นหลายหลายสิบเป็นร้อยล้านก็มี จริงเหรอ?
เรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวนี้เราไปคุยกับสองพี่น้อง
ท่านนี้เลยครับคุณทัศน์และคุณแคทครับ

แมวตาเพชรที่ได้รับการกล่าวขวัญกันมาอย่างช้านาน
โดยไม่มีประวัติความเป็นมาอย่างชัดเจน

เมื่อครบรอบร้อยปีจนถึงพันปี
จะมีเทพจากสวงสวรรค์
ลงมาจุติบนโลกมนุษย์หนึ่งองค์เท่านั้น

โดยจะต้องลงมาเกิดมาเป็นแมวตาเพชร
ซึ่งได้นำแก้วมณีสารพัดนึกติดลงมาด้วย
และเมื่ออายุไขบนโลกหมดลงจะประทานแก้ววิเศษที่รู้จักกันในนาม เพชรตาแมวให้แก่ผู้ที่มีพระคุณที่เลี้ยงดูก่อนจะกลับไปเป็นเทพดังเดิม
และคนที่จะได้ครอบครองแมวตาเพชรนั้นจะต้องเป็นคนที่มีบุญบารมีอย่างมาก
เพราะเขาเชื่อกันว่าแมวจะเลือกเจ้าของเอง
และหากเจ้าของนั้นไม่หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล
ทำคุณงามความดีแล้วล่ะก็ แมวตาเพชรนั้นก็จะหนีหายไป
แต่คนที่หมั่นสร้างทานบารมี ก็จะพบแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ร่ำรวยและแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวง
ที่อยู่รอบๆตัวเรานี่คือแมวตาเพชร แต่แมวตา ค่ะ
นึงเนี่ยจะมีแมวตาเพชรเหลือรอดไม่กี่ตัว

ใช่ครับคอกหนึ่งเขาจะออกประมาณหนึ่งตัวหรือสองตัว

มันจะมีแมวตาเพชรหนึ่งถึงสองตัวทุกคอกไหมฮะ

แล้วแต่ว่าบารมีเขาจะอยู่อยู่รอดหรือเปล่า

ถ้าเกิดเขาไม่มีบุญมีกับผมเนี่ยผมคงไม่ได้มาอย่างนี้

คือตั้งแต่ผมทำมาเนี่ยพอจุดนี้มาเนี่ย

เพราะไปเสริมบารมีมั่ง
คุณเชื่อว่าคุณมีบารมีที่ได้เลี้ยงแมวตาเพชรเนี่ยนะฮะ

อืมสิบเจ็ดชนิดเขาคือว่าพอเราเสียกรุงไปปุ๊บ

ในสมุดข่อยเขียนมาอย่างนั้นนะ อ๋อ

เลี้ยงแล้วมันจะเกิดสิ่งเลวร้ายภายในบ้าน
ถ้าใครมีแมวลักษณะนี้

แล้วเป็นแมวมงคลที่เลี้ยงกันอยู่ในพระราชสำนัก

สามัญชนไม่มีโอกาสได้เลี้ยง

ครับ ก็เนื่องจากเมื่อปีพศ สองพันสามร้อยสิบ หลังที่พม่ามาตีประเทศไทยครั้งนั้นเรียบร้อยแล้ว
เขาเก็บทรัพย์สินในในประเทศไทยหมดแล้ว
ก็ไปเห็นแมวในวังสวยงามมาก
ก็เลยให้เฉลยนำแมวสิบเจ็ดชนิดไปพม่าด้วย
ก็เป็นสาเหตุการสูญพันธุ์ของแมวไทยครับ สมัยพระบ

ที่สามารถจะทำให้ประเทศทั่วโลกรู้จักประเทศไทยดี
เพราะฉะนั้นใครมาเยี่ยมท่านตอนลากลับ

สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นายโอเวนกุลก็รักแมว

ที่เมืองคริสตัลพาเลซกรุงลอนดอน
เขาจัดประกวดแมวพันธุ์แท้ของโลก
นี่แมวสองตัวที่รัชกาลที่ห้ามอบให้

ก็ถูกส่งเข้าประกวดในงานนั้น
ปรากฏว่ามันชนะการประกวดแมวโลก
จนทั่วโลกยอมรับว่าแมวไทยเป็นแมวฉลาด
แล้วก็สวยสง่าที่สุดของโลก

จัดตั้งเป็นสมาคมแมวไทยแห่งจักรวรรดิอังกฤษ
ก็นำแมวไทยจดทะเบียนเป็นสัตว์พันธุ์แท้ของโลก
ตั้งชื่อว่าไซมิแคท
เริ่มแรกนะครับการเนี่ยที่ผมได้มาตอนแรกเนี่ย
แมวตาเพชรคือศรีสวาสใช่ไหมครับ

ได้มาตัวนี้ก็ พอทีนี้ก็คือ

เป็นไร่อะไร่ที่ว่าไร่ของที่บ้านเนี่ยครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้ทำอะไรสี่สิบห้าสิบปีมันขึ้นโต
ก็เป็นป่าให้ชาวบ้านหาเห็ดหาอะไรพวกนี้
แล้วทีนี้ก็ด้วยการที่ว่าเราเห็นในตาเขามันวาว
แล้วก็พอไปเจอมันสีสว่างเหมือนกันนี่หว่า

ตัว ถ้าแมวตาเพชรเวลามันจะมาอยู่กับเราเนี่ย

คุณเลี้ยงมาแล้วมันมีความเปลี่ยนแปลงกับชีวิตคุณยังไงบ้าง

ของผมเป็นโฟร์แมนครับเป็นโฟร์แมนบางทีก็

เจ้าเล็กเป็นตัวเล็ก ไปยื่นยื่นมั่งยื่นมั่งเผื่อจะฟุก ก็ยื่นไปยื่นมาจริง
คิดว่าจะไม่ได้นะมันหลายเจ้า ปรากฏว่าได้เฉยเลย ได้งาน ใช่ ได้งาน ได้งานผมที่
ครับ ยี่สิบล้านนะถมยี่สิบล้าน ในราคาเท่าไหร่ ยี่สิบล้านบาท

บอกให้ขอให้แบบขายหุ้นได้เยอะนะ

มีคนพยายามจะจับเขาหลายครั้ง

ก็วันนั้นพี่ไปจ้องที่ตาแมวใช่ไหมคะ
แล้วก็เจอหวยหนึ่งหนึ่งเจอจริง
ไปจ้องตาแมวแล้วเห็นหวยหนึ่งหนึ่ง ค่ะ
คือคุณหมายถึงว่าคุณเห็นเลขเนี่ย

คุณมดดำเป็นสองขีดพี่ก็ตีหนึ่งหนึ่ง

เป็นขีดสองขีดเกิดขึ้นในตาแมว

คุณก็เลยบอกว่าคิดว่าแมวตัวนี้ให้โชคให้ลาบคุณ
ค่ะแล้วก็การงานของแฟนพี่ก็ดีขึ้นเยอะคนญี่ปุ่น

เป็นข้างเดียวคือข้างนี้เป็นเพชร นะข้างขาวๆนั่นไงเพชรนั่นไงนั่นนั่น

คือตัวเดียวเนี่ยมีอยู่สองอย่าง
อย่าง แต่ก็เดินได้มองเห็นหมด วิ่ง

เขาบอกว่าเป็น แมวที่ พิการถูกไหม แมว พิการ

ม่านตาเป็นอย่างนู้นม่านตาเสียมั่งอะไรมั่งตาบอดมั่ง

เอามาเลยครับ อ๋อ แมวตาเพชรตามหลักทางการแพทย์

แมวเนี่ยจะมีลักษณะค่อนข้างพิเศษ

เราจะเห็นว่าตาขยายใหญ่มาก
แล้วก็กระจกตาซึ่งอยู่ทางด้านหน้านี่จะขุ่น

คราวนี้จะมีแมวอีกประเภทหนึ่ง
ซึ่งเป็นประเภทที่เจอน้อยกว่ามาก
พวกนี้เนี่ยกลไกการเกิดต้อหินข้างในลูกตาเนี่ยจะซับซ้อนกว่า
ก็คือในลูกตาปกติเนี่ยค่ะจะมีของเหลวในลูกตา
ที่ทำให้ลูกตาเนี่ยเป็นลูกกลมๆอยู่ได้
ของเหลวอันนี้มันจะมีการสร้างแล้วก็มีการขับออก
ในที่ที่ที่เป็นที่เฉพาะนะคะ
ในแมวชนิดที่บอกเนี่ยค่ะพอสร้างแล้วเนี่ยมันไหลย้อนกลับ พอมันไหลย้อนกลับเนี่ย
แรงดันมันก็จะไม่กระแทกไปที่กระจกตาแบบชนิดที่ทั่วๆไปเขาเป็น
เพราะฉะนั้นกระจกตาในแมวพวกนี้เนี่ยก็จะไม่ขุ่นจะใส
แต่ว่าลูกตาก็จะขยายใหญ่เหมือนกับแมวที่เป็นต้อหินทั่วไป
นี้นอกจากที่เขากระจกตาจะใสแล้วเนี่ยม่านตาเขายังขยายด้วย
เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามองเข้าไปข้างในเนี่ย
ก็เลยทำให้มีลักษณะเหมือนลูกแก้วอะค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเป็นต้อหินก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมองไม่เห็นเสมอไป
ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าความดันในลูกตานี่สูงหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยแมวบางตัวถ้าเป็นต้อหินตอนแรกเนี่ยก็อาจจะยังมองเห็นได้
แต่ถ้าเขาเป็นรุนแรงแล้วเนี่ยตาข้างนั้นก็จะมองไม่เห็น
แต่ยังไงก็ตามเราก็มักจะเจอว่าเขาอาจจะเป็นข้างเดียว
เพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้โดยใช้ตาอีกข้างหนึ่งช่วยอะค่ะ
ทำไมถึงอยากเพาะพันธุ์แมวตาเพชรเห็นบอกว่าค้นคว้าหาข้อมูลมายี่สิบปี
คือมันเป็นหนึ่งมันเป็นความมงคลอยู่แล้ว
ถ้าเกิดเราสักวันหนึ่งเราเฮ้ยเราได้ทั้งสี่สายพันธุ์ และเป็นตาเพชรหมดเลย สี่สายพันธุ์มีอะไรบ้าง มีกวนจาวิเชียรมาศสุภลักษณ์ ศรีสวัสดิ์ ครับ ศรีสวัสดิ์ ครับ ต้องเป็นตาเพชรทั้งหมด กวนจาวิเชียรมาศ สุภลักษณ์ ศรีสวัสดิ์ ต้องเป็นตาเพชรทั้งหมด

คือในความหมายนี้นะสุภลักษณ์ก็เกี่ยวความรักใช่ไหม

ส่วนมากขุนนางชอบเลี้ยงกัน โกนจาคือ

หน้าที่การงานอะไรกึกกล้องไปมีบารมีไป

เป็นความเชื่อของคุณ เดี๋ยวก่อนนะ เป็นความเชื่อ
นั่นคือความเชื่อส่วนบุคคล

แมวนี่แหละถ้าสมมติคุณเลี้ยงให้ดี

คุณเคยเห็นไหมแมวจะมาสีข้างเท้าเรา เออเออเออ
เพื่อเอาความที่ไม่ดีอะไรที่ไม่ดีออกไป
ออกจากเรานะโบราณเขาถือว่างั้นนะ

คุณบอกที่คุณพยายามจะเน้นกับ

เสริมดวงคุณครั้งหนึ่งเนี่ย

บวชแล้วค่ะ เพราะอะไรฮะไหนเล่าสิฮะ

อ้าวมันเป็นธรรมชาติ แต่ว่ามันหลายๆรอบหลาย

เปิดร้านเหล้าหรือเปล่าวะ ทำธุรกิจร้านเหล้าหรือเปล่า
หมายความว่าไงคุณเปิดร้านเหล้าเหรอ?

พอแมวคุณคลอดออกมาทั้งคอกเนี่ยตายยกคอกเลย
คุณก็เลยมาคิดว่าอ๋อเป็นเพราะว่าเป็นอบายมุก
เป็นหนึ่งในศีลที่คุณคุณละเมิด
คุณก็เลยคิดว่าไม่เอาแล้วไม่เปิดแล้วเปิดทำสายขาวเลย ทำสายขาวไปเลย
บวชเลย คุณไปบวชเลยเสริมบารมี เติมเสริมบารมี

เพิ่มอีก ไปเจออาผมไปเจอเพิ่มอีกสุภลักษณ์อีกสุภลักษณ์ตาเพชร
เอามาอีก อ๋อพอบวชแล้วได้แมวมาอีก เออ เอามาอีก ได้แมวมาอีก
มาเติมเนี่ยแล้วตาเพชรด้วยนะแต่ทีนี้เขา ทางคนรู้จักเอาไปเรียบร้อยแล้ว
ครับไปต่างประเทศแล้วสองล้าน สองล้าน อุ้ยตาย สองล้าน
แมวอะไรสองล้าน จริงๆครับ ผมถามหน่อยเขาบอกว่าแมวตาเพชรเนี่ย
ถ้าเกิดว่าตายไปแล้วเนี่ยในตาเนี่ยควักออกมาเนี่ยมันจะแข็งเป็นเพชร
คือ จริงๆเนี่ย ต้องเก็บเอาไว้แล้วเขาจะเอาไปเล่นพวกไสยศาสตร์เป็นแบบเป็นเครื่องรางกันเนี่ยเพชรตาแมว